ฝ่ายน้ำล้นอะไรแบบนี้ก็นึกถึงไง
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราก็รับมือกับโนรูมานะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอ่อนกำลังลงเรียบร้อยแล้วก็ตามคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งที่ทิ้งไว้มันคือร่องรอยความเสียหายต่าง
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เพชรชบูรณ์หน่อยค่ะ
อย่างที่โรงพยาบาลศรีเทพโอ้โห
น้ำเนี่ยท่วมทะลักเข้ามาข้างในโรงพยาบาลนะคะ

รอบนอกเนี่ย อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนี่นี่นี่แบบนี้เลยอะค่ะ โอ้นี่ไง
ผู้ป่วยเอ่ยญาติจะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นไปด้วยความยากลำบาก
แล้วอุปกรณ์ต่างนะอุปกรณ์ที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วย
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งขนย้ายขึ้นที่สูงค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
โดนน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมซ้ำ
นี่ในช่วงสามวันนี้โดนรอบที่สองแล้วนะคะ
ผู้ป่วยญาติที่จะมาหาหมอเนี่ย
เข้าออกโรงพยาบาลแบบยากลำบากอะค่ะ
คุณคิดดูสิต้องนั่งเรือนั่งเรือท้องแบนอะ

รับส่งประชาชนในการเข้าออกโรงพยาบาลนะคะ
หมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยก็ต้องนั่งเรือเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนกัน

รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รองชัชวาล เบญจสินิวงศ์

บริการทุกอย่างยังเป็นปกติอยู่
เขาก็ต้องมีการตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เอามาเลยสามเครื่อง

แล้วพอระบายน้ำออกเสร็จก็ต้องเอากระสอบทรายมาปิดล้อมกำแพงทั้งสี่ด้านเอาไว้

เขยิบไปดูที่ทางหลวง
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ถนนสระบุรีหล่มสักเนี่ยนะคะ
โดนน้ำท่วมขังหนักหนักที่สุดเลย
จุดไหนรู้ไหมจุดระหว่างกิโลเมตรที่ร้อยสี่
ตั้งแต่หน้าปั๊มปตทบ้านโคกสะอาดที่ศรีเทพน่ะ

น้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบสี่สิบ เซน
แต่ว่าบางจุดนะท่วมสูงประมาณหกสิบเซนค่ะ

โอ้โห พูดแบบนี้รถเล็กไม่ต้องไม่ต้องว่ากันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม

คือเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำนะว่าให้เลี่ยง

แทนตรงนี้ก่อนเพราะว่าน้ำยังสูงอยู่นะคะ

ชาวบ้านกับนักเรียนเนี่ยต้องสัญจรด้วยเรือครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะยืนออกันแบบนี้
เป็นชาวบ้านกับนักเรียนในพื้นที่บ้านโนนสว่าง
ที่อำเภอกระสังก็ตั้งรอเนี่ยต่อคิวขึ้นเรือท้องแบนกันแบบนี้
ฝ่าน้ำท่วมเพราะมันสูงเท่าไหร่รู้ไหมคุณน้ำแข็ง ค่ะ
เมตร แล้วเป็นระยะทางแบบนี้หนึ่งกิโลครับ
นั่งเรือฝ่าสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ไปซื้ออาหารไปซื้อสิ่งของยางชีพแล้วก็ไปเรียนด้วยนะ
ในตัวอำเภอคือบางโรงเรียนยังไม่ปิดไง
เขาต้องนั่งเรือไปแบบนี้ครับ
แม่น้ำชีเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า สี่สิบ ครัวเรือนครับ
แล้วก็ถนนก็โดนตัดขาดไปด้วยสัญจรไม่ได้ครับ

นี่วันที่สี่แล้วนะคุณผู้ชมที่เอาภาพมาให้ดูเนี่ยชาวบ้านเขาวอนขอนมสำหรับเด็กครับ
อนขอข้าวสารอาหารสิ่งของใช้จำเป็นแล้วก็เรือด้วย

เพราะตอนนี้ก็มีแค่ลำเดียวที่ถ่ายให้ดู
เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยงั้นก็เทียวกันวิ่งไปมาไปมาพอขนส่งคนไปข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเสร็จ

ใช่ฮะไม่พอครับลำเดียวไม่พอเขาขอเรือเพิ่ม
แล้วก็ขอเสื้อชูชีพโอ้อันนี้สำคัญ
เสื้อชูชีพนี่แหละเพราะบางจุดสูงหกเมตร

โอ้โหพลัดตกจากเรือลงไปนะคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งฮะ

ใช่ฮะแต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ย

ลูกต้องไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าถนนมันท่วมทางตัดทางหมด
ท่วมมากี่วันแล้ว
เข้าสี่วันวันนี้ค่ะ ค่ะ

ก็ต้องอาศัยเรือค่ะข้ามฝากไปอีกฝั่ง
เรือจากที่ไหน อ่า เปิด
แต่ก็คือก็อยากได้เพิ่มอีกคันหนึ่งเผื่อฝั่งนี้ค่ะเขาออก
เพราะว่ามันจะมีแค่คันเดียวบางทีแบบเวลาข้ามฟากอย่างเงี้ยค่ะมันไปยากค่ะ แฟนข่าวไทยรัฐทีวีชาวอีสาน ค่ะ
ส่งข่าวกันมาหน่อยอยากรู้จริงจังหวัดแล้วก็พื้นที่ในบ้านท่านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมสูงเป็นภาพมุมสูงโดยรอบของโรงเรียน
บ้านเกิ้งวิทยานุกูลครับที่อำเภอเมืองมหาสารคาม
มีการปิดการเรียนการสอนแล้วนะตอนนี้
แล้วน้ำเนี่ยยังท่วมหมู่บ้านและพื้นที่การเกษตรในอำเภอเมืองมหาสารคาม

ชาวบ้านท่าค้อก็นำกระสอบทรายกั้นน้ำไม่ให้เข้าหมู่บ้านหมู่ห้ากับหมู่สิบสาม
แล้วก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำครับ
นี่เขาจะมีถุงทรายมากั้นไว้แบบนี้ ใช่
มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกด้วย
เนื่องจากว่าฝนก็ตกลงมาตกลงมาต่อเนื่องเลย

ต้องมีการเตรียมขนสิ่งของขึ้นที่สูงกันบ้างแล้วนะฮะ
ชาวบ้านบอกปีนี้มาเร็วจริงน้ำเนี่ย
แล้วเยอะด้วยนะเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเปรียบเทียบกับปีหกสี่นี่ปีนี้นี่เยอะกว่าหกสี่ใช่ไหม
ใช่เขาบอกมากกว่าปีหกสี่ครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
แล้วถ้าหนักกว่านี้ น่าจะอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วล่ะอาจจะต้องอพยพครับค่ะ
เช่นเดียวกับฝั่งของแม่น้ำชีอำเภอกันทรวิชัยน้ำก็ท่วมแล้วห้าตำบล
หมู่บ้าน สิบแปด หลัง แต่ชาวบ้านยังไม่อพยพนะฮะยังทนกันอยู่ต่อครับ ค่ะเออ
คุณผู้ชมคะนี่ดูมหาสารคามแล้วใช่ไหม
จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกจังหวัดหนึ่งละกันค่ะ

ไปดูกันหน่อยค่ะที่วัดป่าพิมลมังคลาราม

จะหยุดจะอะไรก็ไม่ได้ก็เลยเห็นเป็นภาพแบบนี้ค่ะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งถามนั้นรถอะไร